ภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกหนักบางทีหนักบ้างบางพื้นที่บางที่ปล่อยนะคะ
แต่ว่าฝนตกมันก็มีผลทำให้ถนนลื่นทำให้วิสัยทัศน์ไม่ดีด้วย
ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุนะคะที่สงขลาเป็นรถกระบะบรรทุกคนงานมาค่ะ
พุ่งชนท้ายรถสิบล้อขนยางพาราที่จอดอยู่ริมทาง
คือบางทีรถใหญ่รถพ่วงชอบจอดริมทางเอาไว้อะค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็นหรืออะไรกระบะนี่คือ
พุ่งชนท้ายอย่างจังแล้วมุดเข้าไปใต้สิบล้ออยู่ครึ่งคันเลยนะคะ

ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารเป็นผู้หญิงท้องแก่ด้วย
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเพราะว่าถูกอัดก๊อปปี้เข้าไปนะคะ
ฝั่งคนขับเองก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ส่วนคนที่นั่งมาด้านหลังกระบะท้ายเนี่ย
บาดเจ็บกันไปเกือบทุกคนเลยสิบสี่รายค่ะ
บางคนกระเด็นตกจากท้ายกระบะก็มีนะคะ

ใช่ค่ะและเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คือ
ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาแงะต้องใช้คำว่าแงะจริง
ใช่ครับ งัดเอาซากรถกระบะที่ครึ่งคันมันอยู่
ใต้ท้องรถสิบล้อเนี่ยออกมานะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ค่ะ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดเอาทั้งร่างคนเจ็บคือคนขับ
แล้วก็ร่างผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่ข้างออกมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียปัตตานีสงขลา
ในพื้นที่บ้านกรงอีตำฝั่งขาเข้าสงขลาค่ะ
นี่ค่ะสภาพที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการสอบสวนรู้มาว่ากระบะคันนี้
กำลังจะพาคนงานจากปัตตานีไปส่งที่โรงงานในอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
แล้วตอนเกิดเหตุเขาบอกว่าฝนตกถนนลื่นและเป็นช่วงเช้า
คิดว่าคนขับอาจจะมองไม่เห็นรถสิบล้อที่จอดอยู่ข้างทางตรงริมถนนนะคะ
พุ่งชนแบบอัดเข้าไปเต็มเลยนะคะ
เบื้องต้นคนเจ็บตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางตำรวจสพเทพาเนี่ยบอกว่า
ต้องเรียกตัวคนขับรถบรรทุกสิบล้อมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีในฐานความผิดที่เกี่ยวข้องค่ะ ครับ

และกลางคืนกับเช้ามืดมองไม่เห็น

ถนนลื่นด้วยนะฮะก็เลยไปมุดแบบนั้นนะครับ